ย้อนไปดูปฏิบัติการการทำงานของเจ้าหน้าที่นะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ตีสามของวันก่อนฮะ
ข้ามมายี่สิบกว่าชั่วโมงแล้ว
ไฟยังไม่จบเลยฮะยังไม่สงบเลย
นี่คือโรงงานมิงตี้เคมิคอลจำกัดซอยกิ่งแก้ว ยี่สิบเอ็ด
อยู่ที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการเหตุเกิดตีสามของเมื่อวานนี้
แล้วไฟดูฮะโหมรุนแรงแทบไม่ทุเลาลงเลย
จากสารเคมีเขาเป็นโรงงานผลิตเม็ดพลาสติก
เม็ดโฟมแล้วก็มีสารเคมีอยู่ด้วย
ดังนั้นเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีเหมือนเป็นการเติมเพลิงตลอดเวลา
นึกถึงเวลาตะวันออกกลางไฟไหม้บ่อน้ำมัน
อาการแบบนั้นเลยฮะแต่ว่าอันนี้คือน้องนะฮะ
เหตุการณ์นี้สร้างความเสียหายใหญ่หลวงใหญ่หลวงขนาดไหน
เสียหายทั้งชีวิตเสียหายทั้งทรัพย์สินเสียหายอย่างชีวิตเนี่ย
หนึ่งศพนะมีผู้เสียชีวิตหนึ่งศพและบาดเจ็บอีกหลายสิบคน
ผู้เสียชีวิตก็คือน้องพอสกรสิทธิ์รหัสน้องพอสเขาเป็นอาสาสมัครดับเพลิงนะ
พอสกรสิทธิ์เนี่ยรหัสพอสทน

และผันตัวมาเป็นอาสาสมัครช่วยเหลือสังคมนะฮะ

ระหว่างนั้นก็มีทางเจ้าหน้าที่หลายคน

แต่ระหว่างนั้นมาอย่างที่บอกนี่ปะทุตลอดวินาทีตลอดเวลาฮะ
แล้วไฟมันปะทุวูบออกมาที่ปลายทางตรงนู้น
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ปล่อยทิ้งอุปกรณ์แล้ววิ่งหนีออกมาเลย
วิ่งหนีออกมาแต่ปรากฏว่าตามรายงานฮะน้องพอสสะดุดล้ม
พอน้องพอสะดุดล้มไฟโหมมาตามหลัง
ก็เลยคอกน้องพอสพร้อมกับเพื่อนแต่ว่าเพื่อนเนี่ยบาดเจ็บอีกสี่นาย
เหตุการณ์นี้เลยมีผู้เสียชีวิตเบื้องต้นแล้ว

ครับ หนึ่งคนฮะก็คือน้องพอสกรสิทธิ์นั่นเองนะครับ
บาดเจ็บส่วนคนอื่นที่บาดเจ็บเนี่ยอย่างที่อธิบายไว้
คือสี่นายมีชาวบ้านบาดเจ็บอีกยี่สิบเก้ารายเป็นอย่างน้อย
รัศมีความรุนแรงเนี่ยแบ่งออกไปสองส่วน
รัศมีความแรงคือวินาทีที่มันบึ้ม
พอมันบึ้มเนี่ยห้าร้อยเมตรกระทบเลยฮะ
ใครบ้านอยู่โซนนั้นห้าร้อยเมตรบึ้มเลยฮะกระจก

กิโลเมตรก็ยังได้รับผลกระทบ
นี่คือเหตุการณ์แรกที่มันบึ้มมา
จากนั้นมามีควันมีเพลิงมีสารเคมี

ไม่ว่าจะเป็นรัศมีหนึ่งกิโลเมตร
กิโลเมตรห้ากิโลเมตรสิบกิโลเมตร
ขอโทษเถอะอยู่ไทยรัฐทีวีเห็นไหมฮะ

อโศกก็เจอ ค่ะ อโศกก็มี รามอินทราก็ใช่
ลาดกระบังบางนาบางกะปินี่เจอหมดเลย
อย่าอย่างนี้นะฮะ เชิงเซา เอางี้ดีกว่า
น้องบ้านอยู่แฟชั่นไอแลนด์มีนบุรี
อ่าแถวนู้น ยังเห็น เลยเพราะว่าเมื่อวานนี้ลมมันเปลี่ยนทิศ โดน เหมือนกันเหรอ
มันมาทางรัฐกระบังบางกะปิมุ่งหน้าทางนี้ไง
คือนอกจากเห็นแล้วควันมันมาถึงด้วย
แล้วพัดไปถึงจังหวัดชนบุรีด้วยนะครับ

ตามรายงานเบื้องต้นเนี่ยตั้งแต่ห้าทุ่ม
เกือบจะเที่ยงคืนเมื่อคืนนี้ที่ผ่านมา
ตามรายงานคือเหมือนกับว่ามีเจ้าหน้าที่
สามารถฝ่าฟันบุกเข้าไปปิดวาว
ปิดวาวได้แล้วสามวาวก็คือวาวที่มันปล่อยปล่อยสารเคมีออกมาฮะ
ปิดวาวได้แล้วแล้วไฟสงบลงชัดเจนเลยนะ
และแล้วไฟมันปะทุขึ้นมาอีกครั้ง
แสดงว่าการปิดวาวไม่ได้ช่วยฮะ

เนื่องจากมีจุดรั่วหลายจุดแล้ว
เชื้อเพลิงเนี่ยเป็นโหไม่รู้กี่หมื่นลิตรนะ
ยังสามารถเติมเชื้อไฟคราวนี้
ดังนั้นเจ้าหน้าที่ต้องเดินหน้าปฏิบัติการต่อไป
และที่อันตรายก็คือสารสไตลีนโมโนเมอร์

รายมากค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าไปถามอาจารย์ออสเนี่ยนะคะ
อาจารย์บอกเลยอาจารย์ออสเป็นรองศาสตราจารย์

หรือว่าเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาเคมีเห็นไหมคะ
โดยตรงเลยคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์

เมื่อวานนี้อาจารย์ออสให้สัมภาษณ์สื่อหลายสื่อ

ถ้าเกิดว่าดูเป็นสองกลุ่มใหญ่นะ
เคมิเคิลจำกัดแบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่
คือ หนึ่ง สารตั้งต้นในการผลิตเม็ดพลาสติกเม็ดโฟม

สารที่เรียกว่าสารตั้งต้นเนี่ยมันคือ

ส่วนสารอีกกลุ่มหนึ่งก็คือตัวทำละลายอย่างเช่น
แล้วก็การ์ดบิวเทนการ์ดเพนเทน
สองตัวเนี่ยเป็นตระกูลเดียวกับการ์ดหุงต้ม

ท่านได้ยินเสียงระเบิดไหมนั่นแหละค่ะ
เสียงระเบิดมาจากการ์ดสองตัวนี้อาจารย์ออสบอกนะคะ
และทั้งหมดสารทั้งหมดสองกลุ่มเนี่ยนะคะรวมแล้วเป็นสารเคมี
ที่เรียกได้ว่าไม่เป็นมิตรต่อเราเลยไม่เป็นมิตรต่อมนุษย์
และที่สำคัญดอกจันทร์ไว้เลยนะคะ
เป็นสารที่เหนียวนำทำให้เกิดโรคมะเร็งในอนาคต
ไอ้แรงระเบิดสิ่งที่มันเผาไหม้เนี่ย
มันจะเกิดขึ้นทั้งระยะสั้นระยะกลางและระยะยาว
ระยะยาวเนี่ยมันก็จะสั่งสมในร่างกายของเราอนาคตเราอาจจะเป็นมะเร็งได้
ถ้าสะสมมากอะนะ ใช่ค่ะนี่อาจารย์ออสบอกแบบนี้นะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมถามต่อว่าอะไรคือตัวแปรที่จะไปชี้วัดว่า
เหตุการณ์ระเบิดครั้งนี้มันรุนแรงขนาดไหน
แล้วปริมาณสารเคมีเนี่ยที่สั่งสมอยู่ในโรงงานเนี่ยมันมากน้อยแค่ไหนนะคะ
คืออาจารย์ออสบอกว่าตัวชี้วัดว่าระเบิดรุนแรงแค่ไหนเนี่ย
ดูได้จากคุณคุณอยู่ไกลจากจุดเกิดเหตุหนึ่งกิโลเมตร

นั่นแสดงว่าระเบิดครั้งนี้ใหญ่โตและมหาศาลมาก
ขณะเจ้าหน้าที่ดับเพลิงในพื้นที่เขาบอกว่าทำงานมาเป็น ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีแล้ว
ไม่เคยเกิดเหตุระเบิดและไฟไหม้รุนแรงเท่ากับครั้งนี้มาก่อนนะคะ
ตัวชีวัตรว่าปริมาณสารเคมีมากน้อยแค่ไหน
ดูได้จาก รัศมี ผลกระทบ ที่เกิด ขึ้นต่อ บ้านเรือนประชาชนสองส่วนใหญ่ๆนะครับก็คือ หนึ่งก็ คือสารตั้งต้น
ในรอบรัศมีห้าร้อยเมตรเห็นไหมคะ
เมื่อสักครู่คลิปเมื่อสักครู่กระจกบ้านเรือนประชาชนเนี่ยแตกร้าว
บางบ้านเนี่ยพังเกือบทั้งหลังเลยนะคะนี่นี่จังหวะนี้ค่ะ
บ้านหลังนี้เห็นไหมคะกระจกเนี่ยร้าวเลยนะคะคุณผู้ชม
ทีนี้อาจารย์ออสบอกว่าสารเหล่านี้มันจะลอยเข้าไปสู่อวกาศ
พอไปสู่บริเวณชั้นบรรยากาศต่างแล้วไปผสมกับความชื้น
คือผสมโรงกันนะคะแล้วมันก็จะลอยลอยไปตามแรงลม
สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ นั่นแปลว่าเราจะต้องสูดดมเข้าไป
แล้วการที่เจ้าหน้าที่เนี่ยพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้เร่งอพยพออกจาก
พื้นที่ในรอบรัศมีห้ากิโลเมตรอาจารย์ออสบอกว่า
เป็นสิ่งที่ควรทำแล้วทำถูกต้องแล้วนะคะ

สารทั้งหมดที่อาจารย์ออสพูดมาเนี่ย
เป็นสารเคมีอันตรายนะครับไม่เป็นมิตรต่อมนุษย์นะครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อเกิดการระเบิดเกิดขึ้น
มันก็จะฟุ้งกระจายออกมาในชั้นบรรยากาศนะครับ
หรือเกิดการเผาไหม้ก็จะเกิดการเปลี่ยนรูปร่างของสาร
กลายไปเป็นสารตัวอื่นนะครับเช่นกลุ่มสารไฮโดรคาร์บอน นะครับ
มันก็จะฟุ้งไปกับ หมอกควัน นะฮะละอองสีดำนั้นไปด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้น พวกนี้ถือว่าเป็นมลพิษทางอากาศที่อันตราย
เนื่องจากสารทุกตัวนะครับ
เขาระบุไว้เลยว่าเป็นสารอันตราย
ที่ อินดิวส์หรือว่าเหนี่ยวนำให้เกิดเป็นมะเร็งในอนาคตได้
นี่ค่ะคุณผู้ชมเพราะ ฉะนั้น แล้วท่านเอง ก็ ต้องเรียนรู้ ไป พร้อมๆ กับเรา นะคะตัว ทำลายอินทรีย์ นะครับ ตัว ทำลาย อินทรีย์ มีหลายตัวนะครับที่ใช้

ทีนี้มันมีประเด็นสำคัญอยู่สองประเด็นค่ะคุณผู้ชม
ที่มีการตั้งข้อสังเกตกันว่าหนึ่งโรงงานแห่งนี้เนี่ย
สต๊อกสารเคมีไว้เกินกว่าที่กฎหมายกำหนดหรือไม่
เพราะอาจารย์ออสเองก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าแรงระเบิดมันรุนแรงมาก
คือเราอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุหนึ่งกิโลเมตร
เรายังเห็นเปลวเพลิงลุกไหม้อะค่ะ
อันนี้เดี๋ยวกระทรวงอุตสาหกรรมต้องเข้าไปตรวจสอบ
แม้ว่าทางเจ้าหน้าที่เขาปฏิเสธออกมาแล้วนะคะว่า
ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่ามีสารเคมีฝังอยู่ใต้ดินชั้นใต้ดิน
หลักเป็นตันเนี่ยเดี๋ยวอันนี้ต้องตรวจสอบกันต่อนะคะ
แล้วทำไมโรงงานมาตั้งอยู่ในพื้นที่ชุมชน
อาจารย์ออสบอกว่าคือจริงแล้วโรงงานแห่งนี้
ไม่ได้ไปตั้งอยู่ในที่ชุมชนนะเขาตั้งมาสามสิบสองปีแล้ว
ตรงนี้เป็นพื้นที่สีม่วงสามารถตั้งโรงงานได้
สมัยก่อนการจัดการผังเมืองมันไม่ดี
ซึ่งโรงงานสารเคมีเหล่านี้อยู่ในพื้นที่ของเขาค่ะ
เพราะตรงนี้ถือว่าเป็นพื้นที่สีม่วงชุมชนต่างหาก
ขยายออกไปแล้วก็ไปอยู่กับโรงงานเหล่านี้นะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วต้องไปตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับคุณผู้ชมว่า
อะไรยังไงนะคะแล้วต้องมีการเยียวยาชดใช้กันยังไงต่อไปด้วยค่ะ
ต้องชื่นชมนะครับผมว่าสมุทรประการครั้งนี้เตือนได้เร็ว
เรื่องอพยพเรื่องรัศมีห้ากิโลเมตรนะครับ